จู่ออกมาโพสต์บอกว่าขอกำลังใจหน่อย
อำนาจมืดมันมีอยู่จริง

ถึงโพสต์แบบนี้เห็นไหมขอกำลังใจหน่อย
แล้วภาพร้องไห้อีโมจิคอนร้องไห้

นี่คือทำให้เราต้องตีความอีกแล้ว

หมื่นรายการที่ไปคอมเมนต์

เลยนะคะแต่ที่แน่คือก็ไม่รู้นะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้
เหมือนกันว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยไปเจออะไรมาแต่หลายคนก็เข้าไป
คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะแล้วเห็นไหมแม่น้ำหนึ่งเนี่ยตอบคอมเมนต์ด้วย
บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่เหยียบย่ำด้วย
จะจดจำไว้เป็นบทเรียนค่ะและจะผ่านมันไปให้ได้ผู้
สื่อข่าวของเราก็เอาล่ะไม่ลดละความพยายามนะคะติดต่อเลย
ขอรายละเอียดจากแม่น้ำหนึ่งว่าเฮ้ยแม่น้ำหนึ่งใครทำอะไร ครับ
เจ้าตัวบอกยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยนะคะ ซึ่ง
ก็มีรายงานบอกว่ามีคนหวังดีเนี่ยโทรไปเตือนแม่น้ำหนึ่ง
ว่าคดีของแม่น้ำหนึ่งมันแปลกกลัวว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจะไม่
ได้รับความเป็นธรรมก็คือคดีที่ชักชวนให้คนเล่นการพนัน
ออนไลน์อะค่ะ นั่นแหละกลัวว่าคดีนี้แม่น้ำหนึ่งจะไม่ได้รับ
ความเป็นธรรมนะคะหรือบางคนก็บอกว่าเออหรืออาจจะเกี่ยวข้อง
กับเจ้ามือหวยใต้ดินหรือเปล่าเพราะให้แม่นเกินไปภัยก็
จะมาเยือนแบบนี้นะคะแต่เอาล่ะเรื่องนี้จบไปที่แน่หลาย
ยังนะคะรอเลขก้านทูบของแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้
แล้วพรุ่งนี้แล้วอะพรุ่งนี้แล้วอะยังไม่จุดเลยนะคะแต่
แน่ให้เป็นแนวทางไว้แล้วก่อนหน้านี้สามเลขด้วยกัน
เดี๋ยวรอดูวันนี้แหละน่าจะจุดหรือเปล่า

จุ๊ดเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับที่โพสต์หรือเปล่า

เป็นกระดาษแต่เขียนเลขหกหลักเหมือนลอตเตอรี่เลยค่ะ

ไปเข้าฝันแกให้ทำแบบนี้

ใครไปเข้าฝันให้เขียนสลากแบบนี้แทน
แกนั่งชาญแล้วแกก็คือนิพพานด้วยตัวเอง

ค่ะนะคะแกก็เลยทำแบบนี้ละกันนะครับ
พร้อมกับนี่ขึ้นแคปชั่นโชว์กระดาษแบบนี้นะครับ
บอกว่าโชว์กระดาษเฉยไม่ได้ชักชวนซื้อนะครับ
ใช้วิจารณญาณในการชมหนึ่งกันยายนนี้
คำเตือนอย่านำเลขไปซื้อเด็ดขาดมันเยอะ
โชว์ทำไมคะ เออลงให้ดูเล่นไม่มีอะไร
ชอบสีงวดนี้สีอะไรดี
คือชอบเลขสี่แล้วพี่ก็ไปหาเลขมาประกบเอาเอง

ส่วนปิดท้ายหน่อยค่ะเลขของหมอไก่
หมอไก่พพาธินีนะคะนี่เขาก็แม่นเหมือนกัน
เข้าทุกงวดเลยนะคะงวดนี้ดูซิ

น

ถามอะไรเขาตอบได้หมด เรื่องนี้ชำนาญอยู่แล้ว เออ ครับ